หลังจากเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้นะคะบ้านของอดีตนักร้องบอลบางแก้วจนทำให้แฟนสาวของบอลบางแก้วเนี่ยที่ชื่อว่าน้องเบนสุภานีเสียชีวิตอยู่บนชั้นสองของบ้านนะคะ
เหตุการณ์นี้ทางครอบครัวของน้องเบ้นผู้เสียชีวิตเนี่ยติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตคือไม่เชื่อว่าน้องเบ้นเสียชีวิตจากการสำลักควันไฟแล้วก็เสียชีวิตอยู่บนบ้านคาดว่าอาจจะถูกทำร้ายร่างกาย หรืออาจจะถูกฆาตกรรม ซึ่งทางครอบครัวของน้องเบ้นเนี่ยก็ให้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญาครับอืมกรรม
เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องนี้นะคะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการยื่นเรื่องไปที่พลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ช่วยตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดมากขึ้นว่าเหตุการณ์นี้เป็นการเสียชีวิตจากการถูกไฟไหม้จากการสำลักควันจริงหรือเปล่า คือเหตุการณ์นี้เนี่ยตอนที่เกิดเพลิงไหม้ที่บ้านพักของบอลอดีตนักร้องดังวงบางแก้วนะก็ออกเป็นคู่กันบอลกับบาส ฝาแฝดนะ บ้านอยู่ที่ปทุมธานีนะน้องเบนซ์แฟนสาวของบอลเนี่ย อืม ค่ะ อืม
ปีนะครับคืนนั้นมา อยู่ที่บ้านของบอลนะปรากฏว่าคนในบ้านบอกว่าพยายามเข้าไปช่วยแล้วช่วยไม่ทัน เพราะว่า ควันเนี่ยมันเยอะมากนะ กว่าจะแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่มาถึงก็ปรากฏว่าเสียชีวิตแล้ว บอลเองก็อยู่ที่บ้าน
ค่ะบอลบอกว่าพยายามจะขึ้นไปช่วยอยู่หลายครั้ง แต่ฝ่าควันไฟขึ้นไปไม่ได้จริงๆแล้วก็ไฟลุกลามค่อนข้างเร็ว ควันเยอะอืม บอกว่า
น้องเบ้นผู้เสียชีวิตเนี่ยคือนางสาวสุภานีสินอนันตระกูลนะคะ
พ่อของน้องเบ้นก่อนหน้านี้ก็ออกมาบอกว่า
สงสัยในสาเหตุการเสียชีวิต
และสงสัยในสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ด้วยนะคะ อืม
เพราะว่ามีข้อมูลการใช้โทรศัพท์มือถือของน้องเบ้น

อยากจะให้พนักงานพิสูจน์หลักฐานชี้แจงเรื่องนี้หน่อย

จากการตรวจสอบศพของน้องเบ้นเนี่ยค่ะ

ส่วนแรกเป็นรอยไหม้ผิวหนังที่เกิดจากไฟไหม้ห้าตำแหน่ง
ส่วนที่สองมีบาดแผลอื่นเจ็ดตำแหน่ง
ซึ่งเป็นบาดแผลที่ไม่ได้เกิดจากรอยไฟไหม้
เนื่องจากเป็นรอยถลอกฟกช้ำก่อนที่หัวใจหยุดเต้น
คาดว่าน้องเบ้นน่าจะมีการทุรนทุราย หนึ่งถึงสอง นาที
ก่อนจะหมดสติเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
คุณพ่อก็เลยติดใจในเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิต
จริงแล้ววันนี้เนี่ยบอลบางแก้วหรือนายพงเพชรสินสุวรรณ
เขานัดสื่อมวลชนนะคะบอกว่าจะมีการแถลงข่าวเปิดใจช่วงบ่ายสามโมงครึ่ง
แต่สุดท้ายเนี่ยยกเลิกด่วน
เพราะว่าเขาบอกว่าได้รับแจ้งว่าทางตำรวจจะมีการออกหมายเรียก
อาจจะออกหมายจับเลยด้วยซ้ำให้ไปรับทราบข้อกล่าวหา
บอลก็เลยยกเลิกการแถลงข่าวก็ไปมอบตัวกับตำรวจไปกับทนายความนะคะ
ไปที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งซึ่งมีพลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุล
เป็นผู้สอบปากคำด้วยตัวเองเลยนะคะ ก็บอลบางแก้วเนี่ยเขานำรถจากัวสีดำ
ทะเบียนเจ็ดกไก่ททห้าหกสี่ศูนย์กรุงเทพมาให้ตรวจสอบด้วย
เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถที่สงสัยว่าอาจจะมีการสวมทะเบียนเลี่ยงการจ่ายภาษีด้วยค่ะ
จากการตรวจสอบเรื่องของรถก่อนนะคะเบื้องต้นรถคันนี้ปรากฏว่าเป็นรถของพี่ชายที่เป็นพี่ชายฝาแฝดกันนะคะบาสบางแก้วอะค่ะ นายพงพจน์ ครับ
ซึ่งก็ต้องตรวจสอบว่ารถคันนี้เป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าอันนี้เป็นประเด็นของรถนะคะ
อันนี้โดนอีกเรื่อง โดนอีกเรื่องหนึ่งค่ะส่วนเรื่องการสอบปากคำเนี่ยทางพนักงานสอบสวนไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนไปร่วมรับฟัง
ก็มีการสอบปากคำอยู่นานนะคะห้าชั่วโมงกว่าค่ะคุณผู้ชม พอสอบปากคำเสร็จเรียบร้อยก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนยืนยันว่าการมาพบพนักงานสอบสวนเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วก็จะเดินหน้าสู้คดีให้ถึงที่สุดค่ะ โอ้โห
พยานหลักฐานทั้งหมดที่มีแล้วก็แสดงความบริสุทธิ์ใจแบบนี้นะคะ
ก็คือลักษณะของข้อหาก็เหมือนกับว่า
คุณไปทำอะไรให้เกิดเพลิงไหม้หรือเปล่าในตอนนั้น
ใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่ญาติเขาติดใจก็คือ
หนึ่งคือการเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยมันเกิดจากอะไร

ไฟฟ้ารัดวงจรหรือมีคนทำให้เกิดเหตุเพลิงไหม้
และการเสียชีวิตของน้องเบ้นเนี่ยเกิดจากอะไรกันแน่
ว่าสำลักควันจริงช่วยไม่ทันสำลักควันไฟจริงจนเสียชีวิต
หรือถูกทำอะไรแล้วก็เสียชีวิตในกองเพลิง
หรือไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองออกมาจากกองเพลิงได้

เพราะว่าจากสภาพพื้นที่เองเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ไปตรวจสอบอย่างกู้ภัยที่เขาไปช่วยคนแรกเนี่ย อืม
เขาก็บอกว่าถ้าดูจากสภาพพื้นที่แล้ว น่าจะหนีได้
ใช่บอกว่าระหว่างหน้าประตูที่พบน้องเบ้นนอนเสียชีวิตอยู่กับทางลงบันไดมันไม่ไกลกันมากด้วย